ประเด็นนะครับประเด็นสุดท้ายในรอบแรก
ผมคิดว่าเป็นประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
ค่อนข้างโฟกัสให้อำนาจไปที่รัฐเนี่ยมาก
โดยเฉพาะองค์กรควบคุมตรวจสอบครับ
โดยเฉพาะองค์กรควบคุมตรวจสอบ
การไปให้อำนาจโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญมากเนี่ย
ท้ายที่สุดภัยมันจะมาที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวง
เราโยงกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญหมดครับ
มันดูเสมือนจะกลายเป็นว่าเป็นระบบ

เพราะว่าอะไรครับพูดกันแทบตายมันไม่มีผลเนี่ย

นะครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสินจบเลย

นำมาสู่ปัญหาการทำให้

ในทางการเมืองนะครับระบบ

ต่อไปเนี่ยมีมีประเด็นอะไรเนี่ย

อันนี้เป็นระบบการปกครองโดยศาลรัฐธรรมนูญครับ

ไปศาลรัฐธรรมนูญหมด แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ

ศาลรัฐธรรมนูญจะโดนเจาะไม่ทางใด
ก็ทางหนึ่ง การได้มาการทำ

มันเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายทางการเมือง

รัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้

ต้องออกแบบให้มีโอกาส

หรือไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ต้องมีโอกาส

ที่จะมีรัฐบาลที่เข้มแข็งนะครับ

ประเทศไหนคุณคุณยกมาสักประเทศสิ

ขอสักประเทศเดียวนะที่รัฐบาลมันอ่อนแอ

มันจะมีพรรคหนึ่งพรรคใดได้เสียงเกินครึ่ง
ก็คือมันเป็นระบบพรรคเดียวคล้ายๆสิงคโปร์

ไม่อย่างนั้นไม่มีทางแล้วประเทศไทยอย่างน้อยมีพรรคใหญ่สองพรรคใช่ไหม

สูตรแบบนี้ผมฟันธงบอกคุณได้เลย
ให้คุณใช้เลือกการเลือกตั้งแบบนี้จนไปจนตาย
ก็จะไม่มีพรรคใดได้เสียงเกินครึ่ง

แค่เรื่องนี้นี่ผมผมพูดแค่เรื่องรัฐบาลอย่างเดียวนะ นะว่า พอผลเลือกตั้งแบบนี้
พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใครไม่ได้ครึ่งก็จะมีพรรคบรรหารพรรคสุวัฒน์พรรคเนวิน
กลาง นะ ก็จะเป็นพรรคขนาดกลาง
อ้าวแล้วถามใครจะตั้งรัฐบาลยังไง
รงไม่ใช่คนที่มีเสียงมาก มีอำนาจมากต่อรองมากนะไม่ใช่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์นะ
ถ้าสามพรรคเขารวมกันติดนะสามสี่พรรคพรรคขนาดกลาง
เขารวมกันติดเขาต่อรองเลยว่าไงเพื่อไทยจะร่วมกับผมไหม
ประชาธิปัตย์จะร่วมผมไหมถ้าจะร่วมมาเนี่ยจะลงตกลงเสนออะไร
อยากจะเป็นคนหนึ่งคนใดไม่รู้อยากจะเป็นนายกคนนอกมานะ
ก็ไปบอกเลยว่าไปสนับสนุนไอ้พวกพรรคขนาดกลางไว้ก่อนเลย
พอเสร็จแล้ว ไอ้พวกพรรคหนึ่งพรรคสองมันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้

เอาคุณก็ต่อรองเลย ถ้าจะให้พรรคใหญ่มาร่วมรัฐบาลกับคุณเนี่ย
นายกคุณเอาคนนอกนะไม่ต้องรอวิกฤตอาจารย์วันเจิด
ตั้งรัฐบาลโดยชานายกคนนอกได้เลย ไม่ต้องรอวิกฤตนะครับแบบนี้
แต่ถามว่า รัฐบาลผสมที่มีพรรคแกนนำไม่มีเสียงเกินครึ่งเนี่ยประเทศจะเป็นยังไง
ท่านนึกออกแล้วใช่ไหม ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไว้
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ที่มีเสียงไม่เกินครึ่งแล้วถามว่าเป็นยังไงสภาพ
ให้ไปนึกดู นายกไม่มีสิทธิ์คุณที่คุณจะไปสั่งการกับ กับการเลือก นารัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลได้
เพราะเขาบอกของเขาคุณจะไปยุ่งอะไรนโยบายพรรคทุกพรรค
มันสำคัญที่สุดแล้วล่ะไม่ว่าคุณจะมีอะไรร้อยแปดพันเก้าเหมือนท่านอาจารย์
มันเจิดจรนัยมาดีหมดผมเห็นด้วยอะ
แต่หัวใจมันอย่างเงี้ยหัวใจมันรั่วหัวใจมันเส้นเลือด
หัวใจมันตีบกล้ามเนื้อหัวใจมันเป็นอัมพาตเนี่ย

แล้วมันมีประเทศไหนที่เอาไปรอดในสุดมันก็จะเกิดปัญหาทางการเมือง
แล้วมันยั่วที่ผมบอกอะโอ้มันยั่วการรัฐประหารมากนะแบบเนี้ย